ดูมันเป็นจังหวะเกือบเหมือนกันนะ
เกือบขนาดไหนลองดูภาพเลยละกันค่ะ
ใครขับอะ เฮ้ยโดนหน้ารถป่ะเดี๋ยวลงจอดก่อนจอดจอดจอดจอด วิดีนะตัวเอง

รถที่พุ่งมาเนี่ยแล้วจะไปตรง

คนที่เปิดรถประตูรถมาเหมือนกับเธอ
ถือแก้วอะไรสักอย่างแล้วก็กระโดดกระโดดอยู่

ถนนเส้นบ้านเลือกเขาช่องพรานค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ที่ราชบุรีนะ

นักข่าวของเราก็เลยไปเจอกับเธอ

เธอเจอแล้วก็เบรกได้ทัน
รถเธอไม่ได้รับความเสียหายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เธอบอกว่าองค์ท้าเวสุวรรณวัดจุลามณี

รวมถึงนางตะเคียนที่เช่ามาบูชาไว้

เรื่องเกี่ยวกับคดีน่ะต้องไปถามทางตำรวจค่ะ

อาจจะเข้าใจผิดว่าทางตรงนี้มันเป็นทางตรง
เลยไม่ได้ชะลอความเร็วรถ

คนก็เลยเหมือนกับเข้าใจผิดอะค่ะคุณผู้ชม

เส้นตรงนี้ถ้าเกิดมาถึงปุ๊บมันก็ต้องซ้ายมา

คนขับรถออกมาโพสต์ชี้แจงแล้วนะ

ยิ่งเห็นคนที่ลงมาจากประตูหลัง

หรือว่าเบลอหรือว่าเล่นมือถือนี่คือสิ่งที่เธอออกมาโพสต์ ไม่ได้เมา ไม่ได้เบลอ ไม่ได้เล่นมือถือ รถไม่ได้มีปัญหาแต่ถนนเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับแบบเป็นตัวทีอะคุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมคะ
เขาก็เลยมองไม่เห็นว่ามันสุดทางตรงแล้ว

อันนี้ทางรถคันที่เกิดอุบัติเหตุมาโพสต์ชี้แจงนะคะ